วันนี้ก็ลุ้นเชียร์ทีมวอเล็กบอลชายไทยกันต่อนะครับ
เมื่อปีที่แล้วมาแข่งขันกันนะครับต่อท้ายในทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นเราก็พอจะลุ้นเชียร์ไทยในฐานะเจ้าภาพได้
เป็นโปรแกรมนัดสุดท้ายของรอบจัดอันดับนะครับ
ซึ่งเราก็จะเล่นในรอบแปดทีมต่อไป

ซึ่งถ้าเกิดวันนี้เราสามารถเอาชนะคาซักสถานได้
เราก็จะจบที่สามของกลุ่ม
แล้วก็มีโอกาสนะครับไปไขว้เจอกับทีมอันดับสองของกลุ่มนะครับอีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเกาหลีใต้

ย้ำอีกครั้งนะครับ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีรอชมได้เลยครับ
แต่ว่าเกมนี้คงไม่ง่ายเพราะว่าเป็นนัดชิงดำนะครับ
รู้รูปแบบการเล่นของทีมไทยแล้วก็รู้สไตล์การเล่นเป็นอย่างดี
ดังนั้นเนี่ยการเล่นก็คงจะต้องเหนียวแน่นมากกว่าเดิมนะครับ
ถ้าต้องการชนะแล้วก็ต้องทำงานหนักตลอดทุกวินาทีครับ
อยู่แล้วถึงแม้เราชนะเข้ามาห้าต่อหนึ่งแต่ว่าวันนั้นภาพที่ดีคือ
วินัยเกมดีแล้วก็ด้วยสภาพร่างกายที่ดีด้วย
แล้วก็จุดหนึ่งที่เราเล่นเกมรับเหนียวแน่นนะครับแต่วันนี้
นัดชิงออสเตรเลียเขาเริ่มรู้จักเรามากขึ้นการเล่นเกมเคาน์เตอร์
มันจะยากขึ้นแล้วก็มองภาพหนึ่งว่าทุกคนถ้าขาด
วินัยเมื่อไหร่เราโดนเขาโจมตีแน่นี่คือภาพที่พี่มองว่า
การที่เราจะเอาชนะออสเตรเลียได้ทุกคนต้องทำงานหนักแล้วก็มุ่งมั่นกับเกมรับเป็นหลัก
แล้วก็เมื่อไหร่มีโอกาสต้องจบด้วยความแน่นอน ผู้เล่นก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ
ของสันเสริญลิมวัฒนะที่เจ็บตรงหัวเข่าแล้วก็

แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จัดชุดใหญ่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ขาดตำแหน่งเดียวตำแหน่งนี้นะครับก็ลุ้นได้
ว่าจะสามารถใส่ลงไปช่วยบังคับเกมตรงกลางให้เข้มแข็งขึ้นไหม

รอบชิง สิบเก้านาฬิกานะครับไทยเจอกับออสเตรเลียนะครับ
ส่วนฟุตซอลไทยเดินทางกลับไทยแยกเป็นสองชุดนะครับ
ชุดแรกกับไฟล์ลูกทันซ่านะครับ
จากโบโกต้ามาที่แฟรงคเฟิร์ตแล้วก็ถึงสุวรรณภูมิในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า
นาฬิกาสิบนาทีแล้วก็ชุดสองนะครับ
นาฬิกาห้าสิบนาทีวันอาทิตย์เช่นกันสองชุดนะครับ
เดินทางถึงช้ากันหน่อยแฟนไปต้อนรับกันได้นะครับ